คุณผู้ชมค่ะเสียงจากฟ้าพระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาลวันนี้นะคะ
นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกิจการวิทยุสมัครเล่นค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงใส่พระราชาฤทัยเป็นอย่างยิ่งนะคะติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
หลวงราชการที่ เก้า ทรงตระหนักถึงความสำคัญของกิจการวิทยุสมัครเล่น
ที่จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือประสบกรณิกรของพระองค์
และเมื่อกรมไปรษณีย์โทรเลขได้จัดตั้งศูนย์สายลม
ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมกิจการวิทยุสมัครเล่นขึ้น
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
พระองค์จึงให้ความสนพระทัยเป็นอย่างมาก
วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
นักวิทยุอาสาสมัครก็ได้มีโอกาสรับฟังพระสุรเสียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เครือข่ายวิทยุเป็นครั้งแรก
หลังจากที่เหล่าอาสาสมัครวิทยุสมัครเล่น
เพื่อใช้เป็นนามเรียกขานแทนพระองค์
วันที่ห้าธันวาก็มีการ

เสร็จเรียบร้อยเราก็คิดว่าไม่มีอะไร

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็ติดต่อเข้ามา
พระองค์ท่านก็ ขอบใจ
สารให้แก่เหล่าอาสาสมัคร
ซึ่งได้กลายเป็นหลักยึดถือปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน
โดยครั้งหนึ่งในหลวงราชการที่เก้า
ได้พระราชทานคำแนะนำการแก้ปัญหาเสียงรบกวน
ที่เกิดจากสถานีวิทยุกระจายเสียง
ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงที่ทำการศูนย์สายลม

จึงทำให้สามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้
แล้วเดี๋ยวศูนย์ศูนย์เก้าก็จะติดต่อเข้ามา
แนะนำเรื่อง ป้องกันฟ้าผ่า

วันหนึ่งก็ พระองค์ท่านบอกว่าที่สายลม
มีการเปิดเพลงอะไรหรือเปล่า
ซึ่งทางศูนย์สายลมก็กราบบังคมทูล

พระองค์ท่านทรงพระราชทานคำแนะนำก็คือบอกว่าให้ไปทำความสะอาด
สายไมโครโฟนหรือ หรือแจ็คที่ติดต่ออาจจะสกปรกหรืออาจจะไม่ไม่ ไม่สะอาดพอ
ทำให้เสียงเพลงของสถานีซึ่งซึ่งอยู่ในบริเวณนั้น
ก็คือสถานีวิทยุหนึ่งปน มีเข้ามาเป็นระยะระยะ
พระสุรเสียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ส่งแนะนำเทคนิคการใช้วิทยุสื่อสารในขณะที่เกิดอุทกภัย
เป็นอีกหนึ่งในความทรงจำที่มีการบันทึกและเผยแพร่ในโลกอินเทอร์เน็ต
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เหล่านักวิทยุสมัครเล่น
ต่างทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
ผูกด้วยหนังสติ๊ก
แล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งกลับหัวกัน
แล้วก็ผูกหนังสติ๊ก อย่างนั้นน้ำไม่เข้าลงทะเลยังได้
พระปีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทำให้กิจการวิทยุสมัครเล่นเจริญก้าวหน้า
และมีส่วนร่วมในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข

นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบกนิกรชาวไทย

เหล่าอาสาสมัครวิทยุสมัครเล่นเป็นอย่างยิ่ง